ทุกผู้ชมครับพบศพหญิงสาวถูกฆ่ารัดคอ
ทิ้งศพหมกป่าริมทางที่ชัยภูมิ นี่กำลังตามหาสาเหตุกันอยู่นะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับจุดเจอศพเนี่ยอยู่ห่างจากป้อมตำรวจแค่สองร้อยเมตรนะครับ
คาดว่าอาจจะถูกฆาตกรรมมาจากที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งที่นี่
ท้องที่สพแก้งเคราะห์นะครับตำรวจไปตรวจสอบนะฮะ
เป็นหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตศพถูกทิ้งอยู่ในป่า
ริมถนนสายแก้งเคราะห์หนองเรือตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นหลักกิโลเมตรที่สิบเอ็ดนะฮะผู้หญิงคนนี้เนี่ย
สภาพศพเบื้องต้นที่ตรวจสอบนะฮะไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรติดตัวเลยนะครับ
เป็นหญิงสาวหน้าตาดีผมยาว สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร
อายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี สภาพศพนอนคว่ำหน้านะครับสวมเสื้อยืดสีชมพู
ใส่กางเกงยีนแบบวัยรุ่นนะฮะแล้วที่ข้อเท้าด้านซ้ายมีรอยสักนะครับ
นี่เป็นรอยสักของเธอนะครับนี่ฮะแต่เหมือนกับภาษาอังกฤษหรือเปล่านี่ฮะ
ขณะเดียวกันที่ข้อมือใกล้กับนิ้วโป้งขวานะครับก็มีรอยสักนะครับ
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ก็เลยคาดว่าอาจจะถูกเอาศพเนี่ยมาทิ้งแถวนี้
นี่พวงกุญแจรถจักรยานยนต์นะครับ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าหนึ่งวัน
หลังจากนั้นนะครับพอทราบข่าวว่ามีคนเจอศพ ก็มีประธานสภาอบตบ้านแก้งนายประมวลไทยทวีอายุห้าสิบแปดปี
มาขอดูศพนี่ฮะแล้วก็บอกว่านั่นคือลูกสาวของเขาเอง สังเกตที่คอเนี่ยมีรอยเขียวช้ำด้วย
เขาก็เลยมายืนยันว่านี่คือศพของลูกสาวเขานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้อย่างละเอียดนะครับ
สภาพศพเนี่ยถูกทำร้ายอะไรยังไงบ้างหรือถูกถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าทางนายประมวลเนี่ยมายืนยันว่านี่คือศพของลูกสาว จุดที่เจอศพอยู่ห่างจากป้อมตำรวจบ้านแก้งประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็อยู่ห่างจากอบตบ้านแก้งประมาณห้าร้อยเมตร คือชาวบ้านในพื้นที่ตอนที่มาดูศพบอกไม่รู้จักนะฮะผู้หญิงคนนี้

คือตอนแรกที่มีชาวบ้านมาดูตอนที่มาเจอศพมาพิสูจน์ศพเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้จักกัน

แต่ว่าพอทราบข่าวแล้วคุณพ่อมาดูเนี่ยเขายืนยันว่าคือลูกสาวนะฮะ
พันตำรวจเอก คำพลโนนุษย์ภูมิกับการสพแก้งคลอให้ข้อมูลนะครับว่าจากการชนสูตรศพในเบื้องต้น
พบว่าลำคอมีรอยเขียวช้ำนะฮะ คาดว่าถูกรัดคอจนเลือดเนี่ยออกปากและจมูกเสียชีวิต
สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาจากที่อื่นแล้วก็ถูกนำศพ มาทิ้งอำพรางตรงจุดที่เจอศพนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตเป็นใครจะใช่ลูกของนายประมวลไทยทวี
ประธานสภาอบตบ้านแก้งที่มาแจ้งหรือไม่ จะมีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างไรบ้าง
ว่าถูกล่วงละเมิดหรือเปล่าต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลชัยภูมินะครับ
มีชาวบ้านจากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ที่เขาสงสัยเรื่องของศพที่เจอเหมือนกันว่าจะเป็นลูกสาวของเขา
วันนี้ก็ไปที่สพแก้งเคราะห์นะครับ
เพื่อขอดูภาพผู้ตายแล้วก็หลักฐานต่างที่เจอในจุดเกิดเหตุ
ก่อนจะยืนยันว่านั่นคือศพที่ถูกที่อำพลางเนี่ย
คือนางสาวกระหนกพรภูดวงจิตอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวตะมนต์ภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งขาดการติดต่อกับทางบ้านไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
พ่อของนางสาวกระหนกพรให้ข้อมูลว่าลูกสาวอยู่กินกับอดีตสามี
มีลูกด้วยกันสองคนแต่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะ
แล้วกำลังมีเรื่องฟ้องหย่ากันช่วงเที่ยงเมื่อวาน
อดีตสามีของนางสาวกระหนกพรนัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมันปตทภูเวียง
เพื่อนัดพูดคุยกันคาดว่าเป็นเรื่องการฟ้องหย่าแล้วก็ขาดการติดต่อไปเลย
กระทั่งเห็นข่าวผ่านเฟซบุ๊คว่าเจอศพหญิงสาวนิรนามถูกทิ้งอยู่ในป่าที่ชายภูมิ
ห่างจากอำเภอภูเวียงเก้าสิบกิโลเมตร ทาง แม่เขาก็เลยมาขอดูศพ
แล้วก็บอกว่านั่นคือลูกสาวของเขาเอาเป็นว่าตอนนี้ทางตำรวจก็ยังสอบอยู่นะฮะ
พี่สาวทั้งพ่อ แล้วก็กำลังติดตามตัวอดีตสามีของ
ศพที่เจอที่ญาติเขามาแจ้งไว้เนี่ยนะฮะเพื่อจะมาสอบปากคำว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือไม่นะครับ ค่ะ
ศพที่แกล้งเคราะห์ที่ชัยภูมิแต่เธออาจจะเป็นคนขอนแก่นใช่ไหมคะ